ท่านผู้ชมครับวันนี้มีความคืบหน้าแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้มีคนไปเจอศพผู้ชายคนหนึ่ง ถูกฆ่าแล้วก็ฝังดินเอาไว้ที่โคราชนะโผล่ขึ้นมาแค่นี้ฮะเห็นไหม ค่ะ
ใช่ค่ะที่เป็นเนี่ยเท้าแบบหลังเท้าสองข้าง อืม รองเท้าสีแดง ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยมีอยู่สามคน

ร่วมกันก่อเหตุคนนึงฆ่าอีกคนนึงเนี่ยอีกสองคนเนี่ยไปช่วยฝัง แล้วหนึ่งในสามอายุเพิ่งสิบห้านะฮะ อา สิบห้า

ผู้ที่เสียชีวิตก็คือนายวิราชสงนอกอายุสามสิบเก้าปีนะครับทุกผู้ชมครับ
หายไปจากบ้านตั้งแต่เก้าธันวาคมวันนั้นบอกกับแม่ว่าจะไปยิงหนูแล้วไม่กลับมาอีกเลย
ครอบครัวก็ออกตามหาอยู่หลายวันนะฮะสุดท้ายเนี่ยเจอศพเมื่อวานนี้มาดูศพยืนยันกันเรียบร้อย
ขอดูภาพวันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยตามตัวเจอแล้ว
นี่ฮะ ผู้ที่ก่อเหตุมีอยู่สามคน นี่คือภาพเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
บุคคลต้องสงสัยสามคนเนี่ยเป็นคนที่อยู่กับผู้ตายเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนที่นายวิราชเขาจะหายตัวไปตั้งแต่เก้าธันวาคม เมื่อคืนนี้ตำรวจไปตามตัวมาสอบได้ก่อนสองคน
คนหนึ่งชื่อสุเทพจันน้อยชื่อเล่นชื่อเทพอายุยี่สิบห้าปี อีกคนนึงเนี่ย ชื่อเอ อายุเพิ่งสิบห้าปี
นี่เพิ่งเป็นนายนี่ฮะในเอ และอีกคนนึงชื่อธีรพัฒน์เศษพักดีชื่อเล่นชื่อนน
อายุยี่สิบสองปีคนนี้เป็นทหารเกณฑ์นะ
นะฮะ แล้วมามอบตัวเมื่อช่วงเช้า นี่เมื่อช่วงเช้านนมาแล้ว เท่ากับว่าสามคนนะครับเป็นเพื่อนรุ่นน้อง
ผู้ตายนะฮะ เทพเอและนน มาครบทั้งสามคน ตำรวจสอบไปสอบมาทั้งสามยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงนะครับ

สาเหตุปมเหตุของเรื่องเนี่ยผู้ต้องหาสารภาพว่าอย่างนี้ฮะ วันที่
ธันวาคมวันที่วิราชเขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเนี่ยวันนั้น
เนี่ยทั้งสามคนบอกว่าได้นัดเจอกับวิราชที่เป็นเพื่อนรุ่นพี่
ที่กระท่อมในจุดเกิดเหตุนะฮะที่โคราชนะครับ
ทั้งสามคนเนี่ยนั่งดื่มเหล้าขาวกันอยู่ก่อน
แล้ววิราชมาถึงวิราชก็เสนอว่าจะเอายาไหม เสนอขายยา
หมายถึงยาบ้านี่แหละ เขาบอกถ้าจะเอาเนี่ยเดี๋ยวจะไปเอามาให้
ทั้งสามคนก็เลยรวมเงินกันได้หนึ่งพันแปดร้อยบาทแล้วก็ยื่นให้กับนายวิราชผู้ตายให้ไปซื้อยาบ้า
จากนั้นนายวิราชเนี่ยขี่จักรยานยนต์ออกไปบอกว่าจะไปเอายาเสพติดมาให้นะฮะ แล้วกลับมาที่กระท่อมอีกครั้งนู่นเลยเที่ยงคืน
แต่ได้มาแค่สิบเม็ด อ่าสามคนนี้คือเทพเอแล้วก็นนเนี่ยเขาบอกว่า พันแปดเนี่ยมันต้องได้ยาบ้า ค่ะ
แถวแถวละสิบเมตรรวมเป็นสามสิบเมตร ทำให้ในเทพเนี่ยไม่พอใจก็เกิดการทะเลาะกับ
วิราช แล้วก็มีปากเสียงกันในเทพเนี่ยอ้างว่า ตอนที่ นายวิราชเนี่ยกำลัง
เดินหนีออกไปเนี่ยหลังจากทะเลาะกันเนี่ยในเทพก็เดินตามไปแล้ววิราชเนี่ย
ล้วงมีดออกมาจากกระเป๋าก่อน เหมือนกับจะมาแทงเขา เทพเลยบอกผมต้องป้องกัน
ตัวผมก็เลยหยิบปืนออกมาแล้วยิงใส่จนวิราชเนี่ยล้มลงไปนอนกองกับ
พื้นแต่ในเทพไม่หยุดแค่นั้นนะฮะไปเอามีดดายย่ามาแทงแล้วก็ฟันใน
วิราชแบบไม่ยั้งส่วนนนเนี่ยไปเอาปืนของผู้ตายมาฟาดซ้ำอีกที
จนปืนเนี่ยหัก ขณะที่เอนะฮะที่อายุน้อยที่สุดอายุสิบห้าปีเนี่ยพยายามเข้าห้าม
แต่ห้ามไม่ทันตอนนั้นวิราชนี่แน่นิ่งไปแล้วซึ่งก็ยังไม่หยุดนะฮะ
ยังไม่จบในเทพเนี่ยไปเอาปืนปากกามายิงวิราชซ้ำอีกสองนัด บอก
ว่าเพื่อให้แน่ใจว่าตายแน่ สุดท้ายเขาตายจริง ๆ นะครับ หลังจาก
วิราชตายแล้วในเทพก็บังคับให้นนกับเอเอาจอบที่อยู่แถว
กระท่อมเนี่ยไปขุดหลุม แล้วเทพก็เดินออกไปไปดูลาดเหลาที่
ริมถนน ว่าจะมีใครเข้ามาหรือเปล่าก่อนจะมาช่วยกันนะฝังศพของวิราช
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปจากจุดเกิดเหตุนะฮะซึ่งถนนที่ออกไปเนี่ยมันไกลอีกสามกิโลเมตร
เพื่อเอาปืนเนี่ยไปทิ้งในหนองน้ำเอามีดไปทิ้งที่ไร่อ้อย ส่วนจักรยานยนต์ของผู้ตาย
ก็เอาไปจอดทิ้งไว้ที่ไร่มัน นี่ ผ่านมาจนถึงเมื่อวานฮะ ที่มาเจอศพกันสิบสองธันวาคม
หลังจากสอบปากคำเสร็จนะครับตำรวจนำตัวในเทพไปชี้จุดที่ทิ้งหลักฐานนะฮะ
อาวุธที่ใช้ก่อเหตุทั้งปืนทั้งมีดนะครับไปเจอมีดดายากับเสื้อผ้าเปื้อนเลือดของในเทพ
แต่ไม่เจอมีดสั้นของผู้ตายที่ในเทพอ้างว่าล้วงมีดขึ้นมาจะมาแทงเขาก่อน
ตำรวจคุมตัวในเทพไปที่หนองน้ำด้วยนะครับห่างจากไร่อ้อยจุดที่ทิ้งมีดห้าร้อยเมตร
ที่เขาบอกทิ้งปืนตรงนี้นี่ฮะก็ต้องให้ชุดประดาน้ำเนี่ยมางมหา
ใช้เวลาอยู่ยี่สิบนาที เจอจริงๆครับ เป็นปืนปากกาสีเงินขนาดจุด
นี่ฮะงมอยู่ยี่สิบนาที เพราะฉะนั้น ทั้งปืนทั้งมีดนี่เจอนะครับ
แต่ว่าไอ้มีดสั้นที่ว่าวิราชเขาจะล้วงมีดมันจะมาแทงเขาก่อนเนี่ยหาไม่เจอนะฮะ
หลังจากได้หลักฐานครบนะครับพนักงานสอบสวน ก็ขอสารอนุมัติ
หมายจับผู้ต้องหาทั้งสามคนนะครับฐานความผิดร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของการมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
เรื่องของการยิงปืนด้วยเรื่องการฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพด้วย
นี่ฮะ เดี๋ยวต้องรอการสอบปากคำ
ในเอวัยสิบห้าปีที่ยังเป็นเยาวชน พร้อมกับทางสหวิชาชีพอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ท่านผู้ชมครับ บ่ายวันนี้ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ที่กระท่อมจุดเกิดเหตุ คือการทำแผนเนี่ยจะทำให้เห็นว่าการรับสารภาพของผู้ก่อเหตุผู้ต้องหาเนี่ย ค่ะ
มันสอดคล้องต้องกันไหมกับสิ่งที่สารภาพมานี่จุดแรกนะฮะผู้ต้องหาทั้งสามคนกับผู้ตายบอกว่า
ในเทพอ้างว่าได้ยาเสพติดไม่ครบแล้วก็ผู้ตายจะเอามีดมาแทงก่อน
แต่หามีดของผู้ตายไม่เจอนะฮะที่บอกว่าเอาไปทิ้งนะฮะ
จุดที่สามเป็นบริเวณข้างกระท่อมนะครับในเทพเนี่ยบอกว่าใช้มีดไดย่า
ฟันแล้วก็แทงผู้ตายต่อ ก่อนจะเอาปืนปากกายิงซ้ำอีกสองนัด
โดยมีนายนนท์กับนายเอเนี่ย ช่วยห้ามแต่นนเนี่ยก่อนหน้านี้เอาด้ามปืนเนี่ยไป
เขาจนหักไปก่อนแล้ว จุดที่สี่นะครับเป็นจุดที่นำร่างผู้ตายไปฝัง
โดยมีนนกับเอเป็นคนขุดหลุม ส่วนในเทพ บอกว่าเป็นคนดูต้นทาง
พอขุดหลุมเสร็จถึงมาช่วยฝัง แล้วก็จุดที่ห้าเป็นจุดที่ทั้งสามคน
ไปที่รถจักรยานยนต์ที่จอดเอาไว้ที่กระท่อมก่อนจะขี่ออกไป
แล้วเอารถของนายวิราชผู้ตายไปจอดทิ้งที่ไร่มันสำปะหลัง
ปืนเสื้อผ้าต่างเอาไปทิ้งที่ไร่อ้อยนะฮะ
มีดด้วยนะครับส่วนปืนเนี่ยทิ้งหนองน้ำ
หลังจากทำแผนเสร็จ นายเทพก็ ให้สัมภาษณ์นะครับ
รับว่าที่ทำลงไปเนี่ยสาเหตุมาจากเรื่องยาเสพติด
ที่ให้เงินไปซื้อยาบ้าแล้วได้ไม่ครบ ทำให้ทะเลาะกัน
เขาบอกตอนนี้เขาอยากขอโทษไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ส่วนตัวของนายนนท์นะครับ เขายืนยันว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
นะในการทำให้นายวิราชเนี่ยต้องเสียชีวิต แล้วเขาไม่ได้ใช้ปืนเนี่ย
ตีผู้ตายด้วยที่เป็นปืนผาของผู้ตายอะที่ในเทพเขาให้การเนี่ย
นนท์บอกไม่เกี่ยวผมไม่ได้ตีเลย ส่วนที่ต้องช่วยขุดหลุม
เพื่อฝังศพเพราะถูกบังคับนี่นนท์นะฮะที่เป็นทหารเกณฑ์
เขาบอกถ้าเกิดเขาไม่ช่วยขุดหลุมฝังศพเขาก็กลัวจะถูกในเทพยิง
ซึ่งเขาขอโทษไปยังครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย
ตัวเขาไม่ได้ตั้งใจจริงที่จะให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ตังค์ให้เขาไปซื้อแต่ได้ของมาบ่ครบ นี่ปากเสียงกันนะ ขออนุญาตครับขออนุญาต จะไป มันต้องพักมันพักมืออย่างงี้ป่ะ หรือว่าตั้งใจเลย แล้วแล้วแล้วตอนนั้นเราเมายาด้วยไหมฮะ ขอขอโทษครับ นนท์พี่ถามนิดนึง
พันเขาเนาะ ครับ ที่เขาอ้างว่าเราใช้ปืนผาตีนี้ไม่ได้ตีเนาะสรุป ครับ แล้วอยากบอกอะไรกับครอบครัวคนตายไหม

หนึ่งในผู้ต้องหานะฮะที่เป็นทหารเกณฑ์แล้วก็บอกเขาไม่ได้เอาปืนอะไรไปตีผู้ตายเลย
บอกไม่มีใครหนีกรรมที่ตัวเองก่อสุดท้ายเราต้องรับผลนั้นให้ได้
ไม่ว่าจะเป็นยังไงแฮชแท็กขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวัง
อีกโพสต์หนึ่งก็คือไม่นานเกินรอแล้วผมจะกลับมาใหม่
นี่ฮะก็มีพวกเพื่อนของเขาที่เข้ามาคอมมงคอมเมนต์กันนะครับ
หลังจากทำแผนเสร็จนะครับตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ ก็มีญาติของผู้ต้องหาที่มาเยี่ยมกัน
นี่คือยายของในเทพนะฮะคุณยายบู่อายุเจ็ดสิบปีแล้ว นะ
แล้วก็มีย่าของนายนนที่มาเยี่ยมหลานด้วย
คือทางยายของในเทพเนี่ยบอกว่าปกติเทพเนี่ยเขาจะอยู่บ้านกับยายนะ
ไม่เคยมีพฤติกรรมทำร้ายใครนะหลานชายเนี่ย
แต่ยอมรับว่าหลานชายชอบดื่มเหล้าซึ่งยายก็พยายามห้ามหลานแล้ว
แต่ว่าเทพเนี่ยเขาไม่ฟังเลย เมื่อวานนี้ ก่อนที่ตำรวจจะมาเอาตัวไปเนี่ย
เทพเนี่ยหลานชายมานั่งกินข้าวเย็นกับยาย แล้วก็บอกยายว่าไปฆ่าเพื่อนมา ค่ะ
ยายก็เลยบอกกับหลานว่าถ้าอย่างนั้นนะถ้ากล้าทำก็ต้องกล้ารับอย่าไปหนีอืม
วันนี้ยายบอกตั้งใจมาเยี่ยมหลานนะฮะไม่ได้มาประกันตัวนะครับ
เพราะว่าคนทำผิดยังไงก็ต้องรับผิด
ไปเที่ยว กินเหล้าไปยังไงก็ผิดใจกันอะจะฆ่ากันอะ ก็ฆ่าจริงๆอะมันบอกอะ เออว่าตัวเถอะกันนี้กันนี้ไม่พ้นหรอกถ้าทำทำจริงๆใช่ไหมล่ะ
ส่วนศพของนายวิราชนะครับวันนี้ญาติรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองปลือนะครับ
แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
คือเขามีเมียนะฮะซึ่งตั้งท้องอยู่ห้าเดือนนะฮะ
นี่นะฮะ คือเป็นลมต้องมาช่วยกันดูแลนะครับ
เสียใจอย่างหนักนะฮะ เธอก็มาจุดทูบบอกลาสามีเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าเธอเนี่ยไม่เคยรู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งสามคนเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันโหดเยี่ยมเกินไปมันโหดเกินมนุษย์
ทำให้ลูกของเธอต้องกำพร้าพ่อตั้งแต่ยังไม่ทันลืมตาดูโลก
แล้วก็สูญเสียเสาหลักของครอบครัวด้วย ยืนยันว่าจะขอเดินหน้าเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ขอให้ทั้งหมดเนี่ยสามคนที่ก่อเหตุเนี่ยได้รับโทษถึงขั้นประหารชีวิต
เพราะชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตเท่านั้น นอกจากนี้นะครับ
เมียของนายวิราช บอกว่าจะเรียกค่าเสียหายเยียวยาจากผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
คนละสามแสนบาทนะฮะผู้ต้องหามีอยู่สามคน
แล้วเนี่ยเธอกับสามีกำลังจะจดทะเบียนสมรสกันอยู่แล้ว
แต่มาเกิดเหตุซะก่อน เรื่องยาเสพติด เธอยอมรับว่าในอดีต
นายวิราชสามีเคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด แต่ปัจจุบันเนี่ยเธอบอกเธอไม่รู้
นะว่าเขากลับไปยุ่งเกี่ยวอีกหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเลิกไปแล้ว ไม่อยากให้ลอยนวลดอกเพราะเหตุเกินเหตุเกินแบบ มันมันมันมันเป็นคน มันเป็นใจอยากใจมาก เอาประหารเลย อย่างเดียวคือประหาร ชีวิตคือแหลกชีวิต
มีแต่คนขายแต่คนต้องเอาให้มันทุกชีวิตแล้วเอาเงินมาพร้อม
คนละสามแสนฉันถามดูมันเห็นเพื่ออีกอย่าง
เพื่อความสะใจบ่ ด้วยอีหยัง
เรื่องที่เขาทะเลาะกันเนี่ยฉันโมหูแล้วมันมาขาเพื่อนอย่าง
ไม่มีการซัดทอดไปถึงบุคคลอื่นเพิ่มเติมนะครับทั้งสามคนให้การตรงกันว่าในเทพเนี่ย
คือคนก่อเหตุฆ่านายวิราช ส่วนอีกสองคนนะคือนายนนกับนายเอวัยสิบห้าปี
ร่วมกันซ่อนเร้นอำพลางศพอ่าเดี๋ยวจะขยายผลในการสอบปากคำต่อไปนะฮะ
ตอนนี้ก็ทำแผนเรียบร้อย แล้วก็ไปชี้จุดเรียบร้อยแล้ว ใช่ค่ะ
วันนี้อากาศเย็นกันไหมคะ หนาวนะโอ้โหเย็นนะวันนี้เย็น